เรื่องของการซื้อขายที่ดินแปลงที่คุณชูวิทย์นำมาแถลง
นะคะก็ปรากฏว่าบริษัทแสนสิริก็ออกแถลงการในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ชี้แจงรายละเอียดยืนยันบอกว่าเป็นการทำธุรกรรมอย่างถูกต้อง
แล้วก็คุณเศรษฐาในฐานะอดีตผู้บริหารนั้นก็ทำหน้าที่อย่างโปร่งใสค่ะ
นี่เป็นเอกสารที่มีการชี้แจงออกมานะคะยืนยันความโปร่งใสของคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยหลังจากมีข่าวนะคะว่า
สมัยที่ยังเป็นผู้บริหารบริษัทแสนสิริเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลีกเลี่ยงภาษีในการซื้อที่ดิน
และทำให้รัฐสูญเสียรายได้ ห้าร้อย ล้านบาท
ในแถลงการนี้นะคะคุณผู้ชมก็แจ้งว่าคุณเศรษฐาตอนนั้นเป็นผู้บริหารสูงสุดกรรมการ
กรรมการสูงสุดของแสนสิริมีส่วนแค่การอนุมัติราคาจัดซื้อและมูลค่าเงินลงทุนเท่านั้น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรับรู้การโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ส่วนการทำสัญญาการชำระเงินและการโอนกรรมสิทธิ์นั้นเป็นความรับผิดชอบของทีมสรรหาที่ดินทุกขั้นตอนนะคะ
สัญญาซื้อขายกำหนดให้ผู้ขายรับผิดชอบจ่ายภาษีซึ่งเป็นหน้าที่ตามกฎหมายอยู่แล้ว
แสนสิริไม่ได้เกี่ยวข้องในทางภาษีและไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการประหยัดภาษีและค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ
ผู้ขายเป็นฝ่ายแจ้งความประสงค์ให้แยกโอนที่ดินเฉพาะส่วน
แบ่งตามรายชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ ซึ่งทีมงานของแสนสิริได้พิจารณาแล้วสามารถทำได้ตามกฎหมาย
ก็เลยดำเนินการทำความประสงค์ของผู้ขาย
การชำระที่ดินด้วยเงินสดเพียง สามแสนหนึ่งพัน บาทเท่านั้น
นั้นก็เป็นการชำระด้วยเช็คและแคชเชียร์เช็ค
ในแถลงการของแสนสิริฉบับนี้นะคะก็เน้นย้ำว่าคุณเศรษฐาซึ่งเป็นผู้บริหารนั้นทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ของบริษัท
อย่างครบถ้วนถูกต้อง ส่วนการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินก็เป็นไปตามกฎหมายและสามารถตรวจสอบได้ค่ะ